แล้วไปอยู่ตรงที่เสาไฟฟ้า

ติดตามเลยในช่วงตลอดพาแปด

รถกระบะมันหมุนเคว้งตามภาพเลยนะ

แล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงที่เสาไฟฟ้า

เพราะว่ามีกล้องวงจรปิดของบ้านชาวบ้าน
อัดเข้าไปเกิดความเสียหายในลักษณะแบบนี้
ตรงนี้คือถนนเพชรเกษมเส้นทางพังงาภูเก็ตครับ

อำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา

ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องรีบไปช่วยก่อน

นายพิสันภูไหมพรมอายุสามสิบสองปี

คุณนัทพัฒน์สุพรรณอายุห้าสิบเอ็ดปี

เมืองต้นนะครับทั้งคู่เนี่ยกำลังจะมุ่งหน้ากลับจังหวัดภูเก็ต

จุดนี้เป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุเป็นประจำ
โดยรถเนี่ยมักจะแหกโค้งเสียหลัก

บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ตรงนี้
นั่นไม่ได้หมายความว่านี่เป็นครั้งแรกนะ

แล้วมีครั้งหนึ่งเสียหายหนัก

อุบัติเหตุในการหลุดโค้งบริเวณตรงนี้มาแล้ว
ตัวเธอเองนางยุพดีเคยแจ้งไป
ยังแขวงทางหลวงภูเก็ตแล้วนะฮะเดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่เขารับเรื่องแล้วเดี๋ยวจะต้องมาดูกันต่อไปว่าจะทำอย่างไรกับโค้งนี้เพื่อให้มันปลอดภัย
ใช่ค่ะน่ากลัวจริงนะระมัดระวังกันด้วยค่ะ เตือนกันนะอุบัติเหตุนะ ครับ